เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำมันเครื่อง

และที่สำคัญควันดำลอยขึ้นบนท้องฟ้าอย่างหนักเลยนะครับ
ตรงนี้อยู่ที่พื้นที่อ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐม

ในการที่จะระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ